เรื่องของโอมิครอนในบ้านเรากันหน่อยนะครับ

ว่าตอนนี้มีการติดเชื้อในประเทศรายแรกแล้ว
คือทางด้านของผู้มนวยการกองโรคระบาดนะครับ

ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช่ไหม
ได้มีการแถลงออกมาผ่านทางสบคเนี่ยนะครับ
แล้วก็ทางผู้มนวยการกองโรคระบาดได้มีการแถลงซ้ำ
ว่าตอนนี้นะครับพบผู้ติดเชื้อในประเทศรายแรก
ใช่ค่ะซึ่งก็ให้ข้อมูลเนี่ยนะคะว่าติดมาจากสามี

สามีเป็นนักบินสัญชาติโคลัมเบียอายุหกสิบสองปี
แล้วมาที่ไทยเนี่ยเดินทางจากไนเจรียมาไทยเนี่ย

หลังจากนั้นก็อยู่ในกรุงเทพแซนบล็อกค่ะ
มีการเดินทางไปห้างแล้วก็กลับมาพักที่โรงแรม
พอครบกำหนดปั๊บกลับบ้านที่ปฐุมธานี
ปรากฏว่ามีอาการไข้แล้วภรรยาดูแลใกล้ชิด
ดูแลที่บ้านจนพามาหาหมอ
โดยการนั่งแท็กซี่มาหาหมอแล้วตรวจพบ
สามีติดเชื้อโควิดสายพันธุมิครอน
หลังจากนั้นค่ะผลของภรรยาก็เพิ่งออกมา
ว่าภรรยาที่อยู่ใกล้ชิดดูแลสามีติดโอมิครอนด้วย
ดังนั้นจึงเรียกว่าภรรยาของนักบินผู้นี้นะฮะ
ถือว่าเป็นการติดเชื้อโอมิครอนในประเทศไทยรายแรกนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้การติดเชื้อโอมิครอนในบ้านเรา
ก็คือการติดเชื้อโดยเป็นผู้ที่เดินทางเข้ามาประเทศไทย
แต่คราวนี้หลุดมาแล้วนะหนึ่งนะคุณนะ
หลุดมาแล้วมีการติดเชื้อในประเทศหนึ่งรายแล้วนะครับ

เราอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบในช่วงท้ายของข่าวเที่ยงไทยรัฐ
แต่ว่าติดตามรายละเอียดได้ในช่วงข่าวอื่นด้วย
ข่าวเย็นไทยรัฐเนี่ยรอนำเสนอเรื่องนี้อยู่นะครับ ใช่ค่ะ